ใครทานผัดไทยเนี่ยต้องดูข่าวนี้เลยชอบไหม

เพราะว่านักท่องเที่ยวสองผัวเมียค่ะ
เป็นชาวออสเตรเลียเดินทางมาเที่ยวไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เขาบอกว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาเขาทุกข์ทนทรมานมาก
เพราะว่าไปเที่ยวที่ภูเก็ตแล้วไปสั่งผัดไทย
อาหารแห่งหนึ่งในห้างมาทาน

เขาบอกแบบนี้นะแล้วต้องทุกข์ทนแล้วก็เสียค่าใช้จ่าย
เลยนำเรื่องราวมาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
แล้วก็มีการไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
สองผัวเมียคู่นี้แหละก็คือนายไรอันพริก
แล้วก็นางสเตซี่บานนะคะสองสามีภรรยาชาวออสเตรเลีย
ให้สัมภาษณ์เว็บไซต์ข่าวต่างประเทศออสเตรเลียบอกว่า
พวกเขาล้มป่วยหนักเป็นระยะเวลากว่าสองปีที่ผ่านมา
เนื่องจากรับประทานผัดไทยที่จังหวัดภูเก็ต
พวกเขาเล่าบอกว่าเขาเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย
พร้อมกับลูกสาววัยหกขวบและลูกชายวัยสองขวบ
ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งในขณะที่พวกเขาเที่ยวอยู่ที่ภูเก็ต
ครอบครัวเขาก็ได้ไปพักรับประทานอาหารที่ศูนย์อาหาร
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเขาเองได้มีการสั่งอาหาร
ก็คือผัดไทยในราคาจานละสองร้อยบาทมารับประทาน
โอ้โหราคาสูงอยู่นะ ใช่ค่ะมารับประทานเสร็จปุ๊บก็กลับไปที่พักที่โรงแรม ภูเก็ตนะฮะ
ตอนนั้นพวกเขารู้สึกถึงความผิดปกติเกิดขึ้น
ฝั่งผู้หญิงเล่าบอกว่าตัวเธอเองและสามีมีอาการป่วย
ไข้สูงขึ้นเหงื่อออกตัวสั่น
และอาการทั้งสองก็แย่ลงแย่ลงอย่างต่อเนื่อง
พวกเขาตัดสินใจจองตัวเครื่องบินกลับประเทศทันที
นางบานเนี่ยเล่าต่อบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเธอ
มีปัญหากับการลุกขึ้นจากที่นอนมีอาการท้องเสียอย่างรุนแรง
และไม่สามารถจำอะไรได้ตลอดทั้งเดือน
ทั้งคู่พยายามที่จะไปพบแพทย์หลายคน
แต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบให้ได้ว่าพวกเขาเป็นอะไร
สาเหตุการป่วยเกิดจากอะไรกันแน่
กระทั่งเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาทั้งคู่ค่ะ
ไปพบกับแพทย์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับปรสิต
ซึ่งแพทย์ได้ตรวจแล้วก็พบว่าพวกเขาเนี่ย
เป็นปรสิทธิเซลล์เดียวที่เป็นอันตรายต่อลำไส้
สามีภรรยาคู่นี้ก็เลยไปรับการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ
เป็นระยะเวลาสี่สัปดาห์จนในที่สุดก็หาย
แล้วก็หมดค่ารักษาไปเกือบหนึ่งหมื่นดอลลาร์สหรัฐ
ทั้งคู่ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศต่อนะคะ
บอกว่าพวกเขาตอนนี้กลัวแล้ว
กลัวไม่กล้าเดินทางมาเที่ยวประเทศแถบเอเชียอีกต่อไป
บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ
เมื่อวานนี้หลังจากที่ประชุมคอรมอลนัดสุดท้าย
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็แถลงต่อสื่อมวลชนนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย

ต้องไปหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรกันแน่
นายกยืนยันนะคะผมเองก็ทานผัดไทยมา
แล้วทานมาบ่อยครั้งตลอดชีวิตอายุหกสิบกว่าแล้ว
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ เราก็ทานก็ไม่เป็นคราวนี้มันไม่รู้ว่าไปทานที่ไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวกำลังให้สอบสวนอยู่นะ ตอนนี้มันมีแต่พูดถึงในสื่อ ยังตรวจสอบอะไรไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นข้อมูลมากพอก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะไปทำความ
จริงให้ปรากฏแล้วกัน อีกหนึ่งคนค่ะแน่นอนนะคะว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศ
ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ดอนปรมัติวินัยบอกว่าขอร้องเลยนะ
โดยเฉพาะสื่อมวลชนอย่าเพิ่งนำข่าวไปเผยแพร่

สาเหตุที่สองสามีภรรยาชาวออสเตรเลียนักท่องเที่ยวเนี่ย
เขาป่วยเนื่องมาจากว่ากินผัดไทยในประเทศไทย
เดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุที่แน่ชัดก่อน
เพราะข่าวลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้ประเทศไทยเนี่ย
ได้รับความเสียหายซึ่งกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวได้
เดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุก่อนนะคะ
ทีนี้มาดูกันหน่อยข้อมูลทางด้านการแพทย์น่าสนใจ
แล้วก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ
เราไปสอบถามพูดคุยกับคุณหมอ
ก็คือนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย

บอกว่าตอนนี้เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วประสานไปยังเครือข่ายระหว่างประเทศ
ช่วยกันตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องที่เกิดขึ้น

บอกว่าปกติเชื้อปรสิทธิ์เป็นโปรโตซัวในลำไส้สกุลหนึ่ง
โดยทั่วไปเชื้อนี้เป็นเชื้อนี้ไม่ก่อโรคสำหรับผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง
เชื้อจะไม่ทนต่อความร้อนและกรดในกระเพาะอาหาร
ซึ่งผัดไทยที่รับประทานหากปรุงสุกด้วยความร้อน
ก็ไม่น่าจะใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นของสองสามีภรรยาชาวออสเตรเลียนี้นะคะ
ก็สอดคล้องกับคุณหมออีกหนึ่งท่านนายแพทย์เทพเวชวิสิต
เป็นที่ปรึกษาเครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์
ให้ความเห็นบอกว่าเชื้ออามีบ้าเป็นเชื้อบิดที่ไม่มีตัว
ที่พบได้ในน้ำจืดจึงสามารถพบได้ทั่วไป
ที่ไหนก็มีในโลกในต่างประเทศก็มีในประเทศไทยก็มี
และความร้อนจากการทำอาหารสามารถทำลายเชื้อชนิดนี้ได้
กรณีที่เกิดขึ้นเห็นว่าน่าจะเป็นเรื่องของ
สุขลักษณะของผู้ปรุงอาหารมากกว่า
เช่นระหว่างการประกอบอาหารเนี่ยอาจจะมือไม้ไม่สะอาดหรือเปล่า

คุณหมอแนะนำแบบนี้บอกว่าผู้ป่วยควรพบแพทย์โดยเร็ว
ให้แพทย์สักถามอาการสาเหตุ
ที่สำคัญแพทย์ต้องวินิจฉัยโรคโดยเร็วเช่นเดียวกัน
เพื่อให้ทันต่อการรักษานะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าไปรักษาแบบช้าเนี่ย
อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ก็เป็นบทเรียนนะ
แต่บางทีมันก็แปลกใจว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาสองปี
ทำไมถึงเพิ่งจะเอาออกมาโพสต์เรื่องราวตอนนี้
ทำไมถึงไม่โพสต์ตั้งแต่แรกที่เป็นโรคนี้เลย
นั่นสิดิสเครดิตประเทศไทยหรือเปล่า